คุณผู้ชมครับไม่พลาดแน่นอนสำหรับเรื่องราวของคริสต์มาสยังมีอีกเยอะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเทศกาลแบบนี้
โอ้โหเขาบอกว่าแต่ละพื้นที่ในประเทศไทยนี่ก็ตื่นตัวกันเป็นอย่างมากเลยนะ

โอ้โหเขาตื่นตัวในเรื่องการตัดผม
ตัดให้เป็นทรงของวันคริสต์มัส

คราวนี้ เป็นทรงกวางเรนเดียร์ เป็นอะไร

โอ้โหมันจะมีเขางอกออกมาเหรอ

เป็นไงล่ะครับเขาจับกวางเรนเดียมาไว้อยู่ตรงท้ายถอย

นี่แหละครับเป็นลวดลายที่ตัดโดยร้านตัดผมที่ชื่อตัดเพลิน

ไม่หมดสิเหลือเป็นลวดลายเอาไว้
แต่ชื่อร้านก็คือชื่อร้านตัดเพลินนะครับ
ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่

ต้อนรับเทศกาลวันคริสต์มัสแบบนี้นะครับ
ช่างผมคนนี้ชื่ออะไรรู้ไหม ชื่อคุณอาม ชื่อว่า ช่างอาม

ชื่อจริงก็คือคุณวุฒิไกรพงธินะครับเป็น
เนี่ยรับตัดผมทรงเทศกาลแต่ละ
เป็นทรงวันลอยกระทงเออทรงวาเลนไทน์ เยอะแยะมากมายครับ
แต่ละวันสำคัญเขาก็จะมาตัดเป็นทรงที่มันมีความสำคัญตามเทศกาล แบบนี้ ทรงฮาโลวีนมีไหม?
มีเหมือนกัน มีหมดทุกทรงแหละแต่ทีนี้ช่วงนี้มันคริสต์มัสไง
เขาก็เลยฮิตที่จะมาตัดเป็นทรงรูปของกวางเลนเดีย มีกล่องของขวัญด้วย
ใช่ครับแล้วก็จะมีแต้มทรงแต้มสีลงไปให้มันเห็นเด่นชัดยิ่งขึ้น ค่ะ
ลูกค้าก็มาแล้วก็เพ่เอาส่งคริสต์มัส
ช่างอาร์มก็จัดให้แบบไม่มีเคอะเขินโอ้โหแล้วก็
กัดออกมาเป็นทรงนะแบบว่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไถแกะ
แกะออกมาเป็นทรงแต่ละรูปนะโอ้โหคือลายเขาชัดมาก
ใช่ ทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็เห็นรูปออกมาชัดเลย บอกเลยใช่เห็นแล้วมันยังคืองาน ละเอียดจริงๆ เนี่ย

ลงไปฮะ เขาตกแต่งให้มันมีสีสันสวยงามใช่ไหมต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสในวันพรุ่งนี้ โอ้ยเลือดออกเลือดไหล ไม่ใช่ เป็นสีไงวันคริสต์มาสเราก็

สีแดงใช่ไหม
มาสนี่คุณชนะคุณจะแต่งเป็นซันตาคลอสไหม โอ้ยผมไม่ต้องแต่งก็เหมือนอยู่แล้วมั้ง เพียงแค่เอานงเอาหนวด เออเนาะ
มาใส่ให้มันแบบว่าเป็นหนวดเครา พรุ่งนี้เลยได้ไหม ว่าคุณจะมีของมาแจกไหมของของของขวัญอะไรเงี้ย แจกแจกคนข้างๆอะไรอย่างเงี้ยแจ
ของขวัญไม่มีมีแต่หัวจิตหัวใจ
ไม่อยากได้ ไม่เอา